คุณผู้ชมลองปลุกความเป็นนักสืบในตัวคุณกันดูหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าฆ่าตัวตาย

ไปดูแม่ให้หน่อย ภาพที่เห็น
ไฟเนี่ยที่มันมีไฟเนี่ยเพราะว่าแม่ของเธอเนี่ย
ตายแล้วนะคะ ถูกเผา ถูกเผา โดนไฟเผา
ตั้งแต่คอลงไปจนถึงเท้าเกลียหมดเลยอยู่ข้างโอ่ง
ค่ะ ประเด็นคือในบ้าน กลางห้องมีโต๊ะรับแขก บนโต๊ะรับแขก มีจดหมายลาตาย แต่เอ๊ะ เราจะฆ่าตัวตายกันได้ขนาดนี้ อื้อฮือ ครับ

ฆ่าชิงทรัพย์กับฆ่าตัวตาย

ลงพื้นที่ตรวจสอบร่างผู้เสียชีวิต

วัดพระนอนขอนตานที่อำเภอแม่ริม

อย่างที่บอกว่าสภาพศพตั้งแต่คอถึงเท้า

เสียชีวิตอยู่หลังบ้านข้างศพมีโอ่งแตก

ยุพินนะคะอายุหกสิบสามปี

มีตะกร้าผ้าวางอยู่ด้วยนะคะ

มีผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอน

ไม่มีร่องรอยรื้อค้นหรือว่าต่อสู้เลย

พูดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินและความอัดอั้นตันใจ

มีการโอนเงินไปลงทุนครั้งละ สองแสนถึงห้าแสนบาท

ฉลาดญาติคนตายที่เป็นคนพบศพ

มาลูกสาวผู้ตายที่อยู่ที่ปลาจีน
โทรมาหาบอกติดต่อแม่ไม่ได้เลย

น้องสาวกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเพื่อน

ไม่มีใครตอบรับเลยเลยเอานะ ปีนรั้วเข้าไปค่ะ
แล้วก็เดินสำรวจ จนกระทั่งเดินไปที่หลังบ้านก็เห็นสภาพนี้เลยนะคะ
ถามว่าที่ผ่านมาผู้ตายเป็นคนยังไงใช่ไหม ฮะ
เป็นคนดีค่ะไม่ได้มีปัญหากับใครด้วย
แต่ว่าอยู่บ้านคนเดียว ก็เป็นหญิงสูงวัยอยู่บ้านคนเดียวอะเนาะครับ
เธอก็เคยเตือนแล้วว่าเอ้ยระวังนะกลัวจะถูกทำร้าย
ไม่นานมานี้เนี่ย ผู้ตายเพิ่งจะได้เงินปันผลสหกรณ์ตำรวจ
แล้วก็เอาเงินไปถ่ายทองคำที่เอาไปจำนำออกมาเพียบเลย เข้ามาก็เจอเขาแจแขวนไว้ที่ประตูก็ตกใจละ ว่าอย่าว่าบตอบเฮาแล้วก็ล่นไปดูที่ หน้าห้องน้ำอะมีมีเสื้อผ้าหรือว่าอย่างเนี้ยโอ้แล้วกาแฟกับพี่ชงโทรศัพท์บังอยู่
ผิดปกติ ที่จริงบ้านเฮาตรงนี้เนี่ยมันแทบจะมีคนผู้ร้ายที่จะมาชิงทรัพย์ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่สนิทแกแกค่อนข้างจะมีเงินตำรวจมั้งเนาะแต่ก่อนตำรวจก็คนที่สิ อันอย่างก็อันมันไม่ปันผลออกนะแม่เนาะ แม่นแม่นแม่น ด้านเพื่อนของผู้ตายนะคะก็มาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปจุดทูบขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้ตำรวจเนี่ย
เหมือนกับโดนบันดาลให้จับคนร้ายให้ได้
ถ้ามีคนร้ายอยู่หรือว่าให้เรื่องราวมันกระจ่างอะค่ะ
บ้านแห่งนี้คงเป็นปีบ้านน้อยอยู่พิงดงเป็นลับเย็นนี้น้อยก็ได้ไปแล้วบอกฮู้บ้าหายมาแย่อย่างที่มันขอเจ้าติเจ้าตางไปบอกไปบอกปากคือ ไป
ตำรวจนำร่างส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตร

แล้วนะคะแล้วก็จะเร่ง สอบปากคำเพื่อนบ้านตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อคลี่คลายคดีนี้
อย่างที่บอกเบื้องต้นตั้งไว้สองประเด็นค่ะ
ฆ่าชิงทรัพย์หรือไม่ก็ฆ่าตัวตายนะคะ
หัวค่ำเราส่งคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็เจอกับคุณฉลาดที่เป็นญาติผู้ตายที่ว่าเป็นคนเจอศพคนแรกอะค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่า
จดหมายที่ผู้ตายเขียนเนี่ยเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเงินว่าผู้ตายเป็นหนี้ใครบ้าง
แต่ละรายเนี่ยก็หลักหมื่นนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมาขอยืมเงินเหมือนกัน
บอกลูกจะไปต่างประเทศเธอก็โอนให้ไป
แล้วสิบเอ็ดตุลาคมผู้ตายก็โทรมาหาขอเลขบัญชี
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยอะค่ะ ป้าป้าเคยหันตัวสีแกจะงาม แต่อันนี้ป้าดูแล้ว ถ้าดูแต่แต่ก็เหมือน ถ้าดูแต่แต่ก็จะเหมือนโดน บังคับเขียนหรือว่าอย่างเขาก็อุ้ยไปได้เนาะ
ตำรวจหรือว่าโดนบังคับเขียนไม่รู้กับลูกเขายืนยันมาตัวซื้อเขาเขียน เป็นหนี้ใครเขียนหมด ไปไปกู้เงินไหนมาอะแกจะเขียนหมด ยังไม่ได้โอนนะแต่แกก็เขียนบันทึกไว้หมดนะ
แกจะโอนแล้วเราบอกแกจะโอนคืนนั้นแหละ

พูดกัน ป้าส่งไปประมาณเก้าโมงกว่า

ได้คุยกับญาติผู้ตายอีกคนนะคะ
ก็พาตำรวจสพแม่ริมไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็ไปตรวจรถเก่งผู้ตายหาหลักฐานเพิ่มเติม

เจอนาฬิกาข้อมือของผู้ตายค่ะ

คุณองค์อาจเนี่ยก็บอกว่าเมื่อสองวันก่อน

ที่คุ้ยเจอจากในขยะอยู่เลยอะ

คือถ้าผู้ตายตั้งใจฆ่าตัวตายจริง
ต้องถอดนาฬิกาทิ้งขยะด้วยเหรอ เออ อืม

ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าถูกคนมาหลอกให้ลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ย

แต่รู้มาจากลูกสาวของคนตาย
ว่าบัญชีของคนตายมีการโอนเงินออกไปสองล้าน
ส่วนตัวเธอบอกว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย

ก็แปลกอะคุณรู้สึกมันแปลกอะ

ไม่จะกินไอ้ชงเหมือนเหมือนอะไรอะเหมือนอะไรสักอย่างอะ
แล้วโทรศัพท์ก็วางอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
นาฬิกาที่ใส่ประจำเราเห็นว่าเขาใส่ประจำ
เห็นใส่ไปเวลามีงานไปงานศพอะไรเห็นใส่คุยกันอยู่
ซึ่งมันผิดวิสัยของคนที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหม

ถ้าจะฆ่าตัวตายแล้วจะเอานาฬิกามาทิ้งทำไม
มันทำไมนาฬิกาไปอยู่ในถังขยะ

เดี๋ยวรอให้ตำรวจไล่เรื่องของกล้องวงจรปิด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์หรือว่าฆ่าตัวตายนะคะ